ราสาวจูนนาตาชามณีสุวรรณพาคุณยายอายุหกสิบห้าไปแจ้งความ
คุณยายถูกคนส่งน้ำแข็งครับเข้ามาข่มขืนทำร้ายร่างกายแล้วก็ขู่จะเอาชีวิตท่านครับ
นี่แหละครับ นางสาวนาตาชาหรือว่าจูนมณีสุวรรณ
พานางมีนาอายุหกสิบห้าปีเป็นแม่บ้านไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่สภ.บางขุนนนท์ครับ
เพื่อดำเนินคดีกับพนักงานส่งน้ำแข็งที่ก่อเหตุข่มขืนแล้วก็ทำร้ายร่างกายและขู่ฆ่า
มาฉุดกระชากลากผมคุณยายไปกับพื้นฮะลากลากลากไป
ไปทำร้ายด้วยการชกที่แก้มขวาหนึ่งครั้ง
และผู้ก่อเหตุสำเร็จความไคร้ต่อหน้าคุณยายครับ
แล้วขู่ด้วยว่าถ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครจะฆ่าให้ตาย
เจ้าของบ้านทราบเรื่องก็ไปแจ้งความที่สนบางขุนนนท์นะครับนะครับ
แล้วก็ มีการ ติดต่อนะฮะให้ความช่วยเหลือ
เนื่องจากคุณยายมีนาบอกว่าถูกในมี่เนี่ยข่มขืนมาแล้วสองครั้ง
ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วนะครับแล้วก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
แพทย์ยังไม่ได้ลงความเห็นนะฮะว่าได้รับบาดเจ็บสาหัสแค่ไหน
คงต้องรอนะครับผลตรวจอย่างละเอียดรวมถึงร่องรอย

แล้วถึงจะ แจ้งข้อหาดำเนินคดีกับผู้ต้องหาต่อไปครับ